ส่วนอันนี้กระบะเสียหลักชนต้นไม้แล้ว ก็ไปชนรถสายตรวจเพราะว่าถนนลื่นค่ะคุณผู้ชมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะเพราะว่าเขาบอกคนที่อยู่ในรถกระบะนะ กระเด็นออกมานอกรถเลยค่ะ ครับครับอ่าฮะ ระทึกจริงๆฮะ
โอ้โห เห็น ใช่ไหม โอ้โห แต่ คนขับรอดปาฏิหาริย์ผู้ชมลื่นเสียหลัก สะบัด ฟาดฮะ โอ้ โห ครับ ใช่ เนี่ย โอ้ ย ฟาดกับ เสากับต้นไม้ตรงนี้ แล้วดูสิตัวคนกระเด็นออกมาเลยอะค่ะ
ทะลุหน้าต่างรถออกมาเลยนะฮะ นี่ยังมึนงงอยู่เลยหันซ้ายหันขวาอยู่นะฮะใช่ค่ะ

เขาจะขับมุ่งหน้าไปแยกบ้านหนองสังนะคะแต่เสียหลักมาพุ่งมาชนต้นไม้มาฟาดกับต้นไม้อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วก็ชนกับกระบะสายตรวจที่จอดอยู่หน้าป้อมตำรวจได้รับความเสียหายเนี่ยป้ายให้หยุดจอดหยุดตรวจตรงนี้เนี่ยนะคะ ครับ
แรงกระแทกทำให้คนขับกับคนที่อยู่ในกระบะกระเด็นออกมา

เหตุการณ์นี้จุดตรงนี้คือหน้าป้อมตำรวจ
จุดสกัดหนองสังที่กบิน บุรีของ ปราจีนบุรี ค่ะ มือผมกลิ้งออกมานี
ตำรวจตกอกตกใจนะวิ่งมาดูเหตุการณ์กันหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเจอคนเจ็บเป็นผู้ชายสองคน
คนคือนายธนโชคอายุสิบแปดปีกับเด็กชายนพก้าวอายุสิบสามนะ
ที่กระเด็นออกมาทั้งสองคนสิบแปดกับสิบสามเองคุณ
ในรถยังมีผู้ชายอีกคนนึง
แล้วมีน้องหมาอีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ
นะคะพอกู้ภัยนำตัวออกมาได้นี่อันนี้น้องหมานะ
แต่มันมีเลือดเหรอ เหมือนกับมีเลือดตรงท้องเลยอะ
ซึ่งเขาบอกว่ากู้ภัยเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลกบินบุรีนะคะเอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อน
แล้วจากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าก่อนจะเกิดเหตุฝนมันตกฝนตกปั๊บดูที่ถนนสิ
ยังลื่นยังมีน้ำอยู่เลยอะค่ะแล้วกระบะคันนี้ ขับผ่านสัญญาณไฟแดงมาแล้วขับมาเร็ว
พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็ควบคุมรถไม่อยู่รถก็เสียหลักแล้วก็ไปฟาดให้กับรถของสายตรวจ
นะคะตำรวจที่อยู่ในป้อมเนี่ยคือดาบตำรวจภัยทูลพฤษฉิมพลี
แล้วตอนนั้นผมนั่งอยู่ในป้อมจุดสกัดตรงนี้แหละได้ยินเสียงเหมือนเกิดอุบัติเหตุ
พอวิ่งมาดูเห็นว่ากระบะไปฟาดกับต้นไม้แล้วก็ฟาดกับรถสายตรวจ
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าคนเจ็บสองคนคนขับกระเด็นออกมาในรถ
แต่จุดตรงนั้นน่ะคุณเชื่อไหมปกติชาวบ้านเขาจะมานั่งตรงโต๊ะม้าหินตรงใกล้ป้อม
ถ้ามีชาวบ้านนั่งอยู่นะคุณอาจจะเจ็บกันหลายคนอีกนะฮะ
ใช่แต่ว่าเนี่ยพอฝนตกไงพอฝนตกปุ๊บชาวบ้านก็ไม่มานั่งเล่นแล้วไง
ทีนี้พอรถขับมาเร็วมาฟาดเข้าดีไม่มีคนอื่นเป็นอะไรนะคะ

รถกระบะตำรวจที่จอดอยู่ใกล้เคียงนะฮะ